ที่จะตัดสินโชคชะตาครอบครัวของคุณเอ็มจากจังหวัดชุมพรนะครับ
ว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับลูกน้อยได้มากน้อยเท่าไหร่

พัน บาท ตอบถูกสอง
ข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูก

ตอบถูก๓ข้อรับ๔๐๐๐๐๐บาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ถามหน่อยความรู้สึกตอนนี้มันรู้สึกยังไงบ้าง

คิดว่าเราทำได้มากน้อยแค่ไหนครับ

คุณผู้ชมครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องฟุตบอลไทยครับ

ในการแข่งขันไทยลีกระดูกาลที่ผ่านมา

คุณเอ็มเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

ถูก
ถูกครับ

ในการแข่งขันไทยลีกระดูกาลที่ผ่านมานะครับ

จบฤดูการด้วยอันดับที่ห้าครับ
ครอบครัวของคุณเอ็มจากชุมพร
ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท

ข้อต่อไปที่ผมจะเลือกเฉลย
ผมจะเฉลยจากเรื่องบ้านของเราครับ

ชวนเขาคุยหัดให้เขาพูดกับเราได้
ไปทำงานมีตังค์ก็เอามาแบ่ง

ก็ต้องให้น้องหมึกเก็บไว้พาลูกไปหาหมอ
คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ตัวการ์ตูนรูปแมวมีสิ่งใดติดอยู่ที่หัว

ยายเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ผีเสื้อ

ถูกไม่รู้
ถูกไหม

ถูกไม่รู้
เนี่ยเขาบอกแล้ว
มาเลย

งแดงมองลงมง
ยาย อะไรมากระซิบ

พอตอบถูกแล้วตอนนี้จะพูดอะไรก็ได้
ยายทำได้แล้วนะช่วยหลานไปได้หนึ่งข้อแล้วนะ
จ้า ค่ะ โชคดีนะครับ รู้ไหมว่าตอนนี้ได้ทุนเท่าไหร่แล้ว

ขอคุณเอ็มนะครับจากจังหวัดชุมพรได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
ข้อต่อไปทายถูกเนี่ยนั่นหมายถึงว่าหนึ่งหมื่นบาทพุ่งขึ้นไปหนึ่งแสนบาททันที
แล้วมีผลต่อข้อสี่ หนึ่งล้านบาทได้ลุ้นด้วยในวันนี้
เพราะฉะนั้นมาลุ้นเงินแสนกันก่อน
ตอนเย็นพอเลิกเรียนหนูก็จะมารอแม่พากันไปขายของ
บางวันที่หนูไปโรงเรียนค่ะอาหารกลางวันที่โรงเรียนเหลือ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
มอเตอร์ไซค์ในมิวสิกวีดีโอเพลง
เลิกกับพี่ได้ดีทุกคน

ตัวเลือกที่สามสีแดง

วิธีมาก

ไม่เป็นไร ไม่เสียใจลูกไม่เสียใจ

ไม่ได้ลุ้นเงินล้านไม่เป็นไร
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินหนึ่งแสนบาท

ผมจะเลือกเฉลยในข้อสุดท้ายที่เหลือในวันนี้นั่นก็คือเรื่องไก่เขย่าครับ
หลังจากที่รักษาน้องใบเฟิร์นมารายได้ก็ลดลงค่าใช้จ่ายก็เพิ่มมากขึ้น
ถ้ามีเงินเหลือก็อยากจะเอาไปค้าขายอยากมีอาชีพเราจะได้มีรายได้เข้ามาในครอบครัว
โจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือทำไก่เขย่าและบรรจุใส่กระทงใบตองจำนวนสิบกระทง
กระทงละ สิบชิ้นภายในเวลาสามนาที
มาเอาใจช่วยกันว่าครอบครัวของคุณเอ็มและน้องหมึกพร้อมกับลูกสาวจะทำได้หรือไม่ได้ครับ

แต่วันนี้ทั้งหมดทั้งมวลต้องยกความดีความชอบให้กับครอบครัวของเรา
ครอบครัวเราร่วมมือร่วมใจกันในวันนี้

ครอบครัวของคุณเอ็มจากชุมพรได้รับเงินไปต่อชีวิตหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาทเนี่ยหนูจะเอาไปทำอะไรกันไปต่อลมหายใจช่วงไหนกันได้
ก็อันดับแรกเลยก็จะเก็บไว้ให้พาน้องเฟิร์นไปหาหมอ
ส่วนอันดับที่สองแม่ก็จะเอาไปทำหลังคาซาเล้ง
พาลูกไปขายไก่ต่อ

ค่ะกันแดดกันฝนให้ลูกแล้วก็จะไปซื้อไก่ไว้ขาย
จะได้มีเงินมาหมุนในครอบครัวด้วย ดีเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราจะได้มีรายได้เข้ามา
ช่วยเหลือกันนี่ก็จะไม่ไหวแล้วดูแลตัวเองกันด้วยนะ
สองคนล้มไม่ได้แล้วกระดูกทับเส้นเราก็เหมือนกันอย่าปล่อยเอาไว้
วันนี้ยังไม่ส่งผลแต่เดี๋ยววันข้างหน้าส่งผลนะ
เดี๋ยวพอเลขสี่เข้ามาเยือนแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
พูดเหมือนตัวเองเลขสี่แล้วอย่างนั้นแหละ ยังหนุ่ม พ่อรูปหล่อยังหนุ่มอยู่ ฮะ จ้ะ ยาย
คุณผู้ชมครับทุกลมหายใจเข้าออกของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นะครับก็คงมีแต่เพียงลูกเท่านั้น นะครับ
ชีวิตของลูกจะลำบากยากเย็นสักแค่ไหน
แต่พ่อแม่ก็ไม่เคยคิดที่จะหยุดเดิน
อย่างเช่นครอบครัวของพ่อเอ็มที่มาในวันนี้นะฮะ
พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าเพื่อลมหายใจของลูกต่อไป
เรามาช่วยกันต่อเส้นทางนี้ให้เขาเดินกันอย่างลาบรื่นนะครับ

คุณผู้ชมขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีไว้ด้านล่างนี้
เพราะว่าเด็กน้อยก็ยังต้องรับการรักษาเนอะ
ช่วยกันนะครับได้บุญได้กุศลจริง
วันนี้พี่เห็นในความรักของความเป็นพ่อเป็นแม่
นี่แหละคืออกพ่อและอกแม่

กลับไปเริ่มต้นกันใหม่
เป็นเด็กดีนะลูกขยันเรียนหนังสือ
ช่วยแบ่งเบาหน้าที่ของพ่อแม่นะลูก
ดูแลคุณยายด้วยคุณยายน่ารักนะ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

เพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

เราจะมีของขวัญสุดพิเศษมอบให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการ
ในช่วงกุญแจต่อชีวิต

วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลูกชายของฉันป่วยเป็นเส้นเลือดก้านสมองใหญ่แตก
แม่ทำงานวันหนึ่งได้สี่ร้อยเก็บออมไว้ให้ลูกทำกายภาพบำบัด

ช่วยกันทำข้าวไข่เจียวให้ได้สิบสี่จาน
ภายในเวลาสามนาทีครับ